ค่ะมาอีกแล้วค่ะเหตุการณ์คิดสั้นจะฆ่าตัวตายนะคะ
หนุ่มจังหวัดพังงาค่ะขี่มอเตอร์ไซค์จากพังงาไปที่ภูเก็ต
จะไปกระโดดสะพานฆ่าตัวตายเพื่อจบปัญหาชีวิต
แต่เคราะห์ดีมากเลยนะคะพี่กู้ภัยมาช่วยไว้ได้ทันแบบนี้ค่ะ
เห็นคุณผู้หญิงที่นั่งร้องไห้พิงกำแพงตรงนั้นไหมคะ
นั่นคือคุณแม่ค่ะ คุณแม่ ลูกชายจะฆ่าตัวตายไง โอ้โห
คนจะฆ่าตัวตายก็อารมณ์หนึ่ง
แต่คนที่นั่งอยู่ข้างเนี่ยผมว่า
ใจจะขาดแล้วล่ะ โอ้โห ใช่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยสุดท้ายแล้วช่วยไว้ได้ทันนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะร้อยตรีวันลบบุตรจันทร์อาสาสมัครมูลนิธิกุศลธรรมสถานภูเก็ตจุดไม้ขาวนะคะ
มีการโพสต์คลิปนี้ไว้ในเฟซบุ๊คค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ไม่รู้จะอีกกี่เหตุการณ์แต่เหตุการณ์นี้สามารถช่วยรอดได้อีกหนึ่งชีวิต
เป็นชายขับรถมาจากพังงาหวังจะมาทิ้งชีวิตอีกรายมีปัญหากับทางบ้านโทรลาแฟนสาว
แต่เคราะห์ดีมากมากเลยพ่อแม่ค่ะไว้ตัวทันรู้ว่าลูกชายเนี่ย

ก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ที่ภูเก็ต

แล้วสุดท้ายมาช่วยได้สำเร็จแบบนี้นะคะ
ตรงนี้จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณกลางสะพานเท้าศรีสุนทร

จำที่ผมถามเมื่อวานได้ไหม
เนี่ยโอ้โหที่หายไปอะโอ้ยังไม่เจอเลย

เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นสะพานตรงนี้

เพราะว่าสะพานตรงนี้พอดิ่งไปปุ๊บคือ
เอาจริงนะยากเลยยากที่จะแบบกลับมามีชีวิตรอดเลยนะคะเออ
เนี่ยสุดท้ายแล้วล็อกตัวได้ช่วยได้สำเร็จแบบนี้นะคะ

แล้วนำตัวผู้ชายคนนี้ไปส่งที่โรงพยาบาลตะกัวทุ่งของจังหวัดพังงาค่ะ
ย้ำอีกรอบหนึ่งสะพานตรงนี้เรียกว่าสะพานสารสินสอง
หรือชื่อเต็มก็คือสะพานเท้าศรีสุนทร
เป็นสะพานคู่ขนานกับสะพานเท้าเทพกษัตรี
ก่อนหน้านี้สามพฤศจิกายนที่ผ่านมามีชายขับรถกระบะมาจอดกลางสะพานตรงนี้
แล้วก็กระโดดลงไปกลางทะเลจมหายไปจนถึงวันนี้
พฤศจิกาวันนี้สิบเจ็ดแล้วยังไม่พบตัวชายคนนี้นะคะ
แล้วเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
หนุ่มขี่บิ๊กไบท์มาจอดกลางสะพานที่พี่เบิร์ตตั้งข้อสังเกตวันก่อนถามวันก่อน
แล้วก็กระโดดสะพานตรงนี้สะพานเท้าศรีสุนทร
ยังไม่เจอเหมือนกันนะคะยังไม่เจอเหมือนกันเป็นสะพานที่ค่อนข้างสูง
พอโดดลงไปปุ๊บก็เป็นทะเลเลยค่ะ นะคะ ใช่ฮะ
ก็ชาวบ้านเขาลือกันเรื่องของอาถรรพ์เรื่องของความเฮี้ยนนะฮะสะพานคู่นี้นะครับ